ส่วนที่โรงเรียนวัดเนินปอที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร
นะคะ ก็ไปตรวจดูแล้วก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยด้วย คนที่ได้รับบาดเจ็บด้วย เหตุการณ์ที่พิจิตรเนี่ยเสียชีวิตกันไป เจ็ด ศพ มีทั้งเด็ก มีทั้งผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้ปกครอง บาดเจ็บอีก สิบแปด รายนะคะ ซึ่ง สิบแปด รายเนี่ยก็ถือว่าเคราะห์ดี
เพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว วันนี้นายกลงพื้นที่ก็มีคนมารอต้อนรับนายกเยอะเหมือนกันนะคะ
ซึ่งนายกก็มีการมอบถุงยังชีพฟัง
รุปติดตามสถานการณ์เยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาล
แสดงความเสียใจแล้วก็ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ

ช่วงที่ เราก็ต้องแสดงความห่วงใยอะไรช่วยเพื่อนเขาได้ก็ช่วยกัน
เนี่ยค่ะนายกก็มีการสั่งการไปทาง
ว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

ดูแลเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัย
เร่งซ่อมแซมฟื้นฟูอาคารบ้านเรือนและที่อยู่อาศัย
กลับสู่สภาพปกติเร็วที่สุดค่ะ
แล้วก็ให้มีการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติทุกประเภทด้วย
สำหรับมาตรการเยียวยาเบื้องต้นนะตอนนี้ทั้งผู้เสียชีวิต

สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินค่าจัดการศพรายละห้าหมื่นบาท
เงินทุนเลี้ยงชีพสำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิต สามหมื่น บาท
และครอบครัวไหนที่มีผู้เสียชีวิตและมีบุตรอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี
ก็จะได้อีกครอบครัวละห้าหมื่นบาทค่ะ
ผู้บาดเจ็บสาหัสได้รายละสามหมื่นบาท
บาดเจ็บเล็กน้อยรายละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ

นำเข้าที่ประชุมกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
สำนักนายกรัฐมนตรีที่จะเตรียมพิจารณาจ่ายเงินแล้ว
ส่วนกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตร
ก็ได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมอีกด้วย
ก็มีทั้งที่จ่ายไปแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ